เรื่องของการให้ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ดังนั้นเราอยากให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศสดนะคะ

การช่วยเหลือนะคะคนที่อยู่บนเรือ
นะคะเนี่ยค่ะ นี่ขึ้นมารอบล่าสุด

หมดสติอยู่ในน้ำครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นก็มีการส่งสัญญาณกลับมาที่เรืออ่างทอง
แล้วก็เรือต่างนะครับให้เข้าไปรับ

อาการปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าก็จะมีการนำไปส่งตรวจสุขภาพ

ที่โรงพยาบาลบางสะพานครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้รถนะครับที่จะเอาไปส่ง
ที่โรงพยาบาลบางสะพานนะครับก็กำลังจะ
เคลื่อนออกจากตรงจุดนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ปฏิบัติภารกิจของกองทัพเรือ
ก็จะมีการเสริมเรือหลวงนะครับ
นเรศวรซึ่งถือว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุด
ในการปฏิบัติการทางน้ำนะครับพรุ่งนี้
เรือหลวงกระบุรียังคงจะดำเนินการ
ช่วยเหลือคนผู้สูญหายนะครับ
ในครั้งนี้รวมไปถึงเรือหลวงอ่างทอง
เรือหลวงภูมิพลแล้วก็เรือหลวงนาเลสวนนะครับ

สำหรับปฏิบัติในค่ำคืนนี้นะครับว่า
คนหลายคนอาจจะสงสัยว่าการปฏิบัติในค่ำคืนนี้
จะหยุดเลยไหมคืนนี้ยังไม่หยุดนะครับ
เรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงภูมิพล
ยังคงค้นหาผู้ประสบเหตุ
เรือหลวงอับปางในครั้งนี้ตลอดทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คอปเตอร์ก็จะมีการลาดตระเวนแล้วก็ค้นหานะครับผู้ประสบเหตุทางน้ำด้วยนะครับ
อย่างแน่นอนครับว่าสภาพอากาศค่อนข้างที่จะปิดและตอนนี้เป็นอุปสรรคเหมือนกัน
ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนที่ออกไปค้นหาได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับว่าทางด้าน ทหารเรือที่ที่ลงมานะครับ
คุณผู้ชมครับก็จะมีการเอาน้ำเอา สาธารณูปโภคนะครับ
ขึ้นไปบนเรือด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ครับว่าทำงานกันหนักจริงจริง
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังระดมของกันขึ้นไปนะคุณผู้ชมครับ
เป็นน้ำจากคนที่เขาเอามาช่วยเหลือแล้วก็จากกองทัพเรือเองด้วยนะครับ
เอาขึ้นไปทางด้านกองทัพเรือเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับผู้บังคับบัญชาครับ
คุณผู้ชมครับยืนยันว่าจะไม่มีการทิ้งสามสิบเอ็ดนายให้ว่างเปล่าหรือว่าเปลี่ยวเปล่าในอ่าวไทยอย่างแน่นอน
จะมีการปฏิบัติภารกิจกันอย่างสุดความสามารถนะคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก็คือคนที่เขาเอาข้าวมามอบเดี๋ยวสอบถามพี่นิดนึงครับคุณพี่ครับ
สอบถามคุณพี่นิดนึงฮะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่มาช่วยเหลือแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ครับพี่ครับ
พี่เสียใจมากเลยที่พี่ได้เห็นข่าวอะเพราะว่าพ่อพี่ก็เคยเป็นไตเรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เสียใจมากเลยที่อย่างนี้แต่ว่า ดีใจที่ได้เอาน้ำมาช่วยถึงถึงไม่ได้มาก
แต่พี่ก็มาด้วยใจแต่ก็จะมาเรื่อยค่ะน้องแล้วก็ใจพี่อยากให้เจอทหารที่ที่ยังไม่ไม่เจอ
ขอให้เจอครบทุกคนแล้วก็นึกถึงไปถึงครอบครัวเขาด้วยผู้ที่สูญเสียเนอะ
อยากให้เขาได้เจอญาติทุกคนเลยค่ะ ครับคุณผู้ชมครับด้านหลังนี้นะครับ
นี่ก็เป็น ของคนที่เขาใจบุญแล้วก็เอามาช่วยเหลือทางด้านกองทัพนะครับคุณผู้ชมครับ
พี่ๆจากทหารเรือก็จะนี่ฮะลงมาเอากันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาขึ้นไปบนเรือ
เพราะว่าพรุ่งนี้ยังคงมีการปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เช้าครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณเจ็ดนาฬิกามีการเตรียมความพร้อมก็จะเอาเรือหลวงกระบุรีเนี่ยออกจากอ่าวไทยนะครับ
แล้วก็ไปค้นหาโดยมีการค้นหาเนี่ยตีตารางเป็นเหมือนคณิตศาสตร์นะคุณผู้ชมครับ
สามสิบ ตารางไมล์คูณ สามสิบ ตารางไมล์แบ่งการทำงานกันทั้งหมดนะครับ
เรือหลวงกาบบุรีเรือหลวงภูมิพลเรือหลวงอ่างทองและก็เรือหลวงนเรศวรที่จะมาเสริมกำลังในวันพรุ่งนี้ครับ
หลายคนสงสัยว่าเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางมาทำอะไรในอ่าวไทยคุณผู้ชมครับ
เรือหลวงสุโขทัยนะครับมาเพื่อประจำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่จะออกเรือแล้วเกรงว่าอาจจะได้รับปัญหาความเดือดร้อน
เรือล่มตามทะเลนะครับแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันว่านี่จะเป็นเหตุที่ทำให้เรือหลวงสุโขทัยมีการอับปางในครั้งนี้
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคุณผู้ชมครับร่วมกันช่วยเหลือกันจริงๆนะฮะในตอนนี้แล้วก็เอาทั้งน้ำทั้งอาหารขึ้นไปนะครับเพราะว่ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนครับว่าความอ่อนล้าของกำลังพลทหารเรือจะมีไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าการทำงานต้องทำแข่งกับเวลาอย่างที่ผมบอกครับคุณผู้ชมครับ
ณัฐวินทองย้อยนะครับรายงานสดจาก ท่าเรือน้ำลึกนะครับอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับคุณผู้ชมครับ
ให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศที่เรือหลวงกระบุรีครับ คุณแซคนัทวินนะคะประเด็นสำคัญก็คือภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ได้มีการช่วยเหลือนะคะ
สำหรับกำลังพลที่นำขึ้นมานำขึ้นฝั่งขึ้นมาคือกำลังพลท่านนั้นเนี่ย
หมดสติอยู่กลางทะเล ครับ แล้วก็ช่วยเหลือขึ้นมาได้และประเด็นสำคัญที่คุณแซคนัทวินรายงานก็คือ
ไม่ยุติการค้นหาแม้แต่วินาทีเดียวนะคะต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อค้นหาและช่วยเหลือค่ะ ค่ะ ทุกวินาทีมีค่านะครับ ทุกผู้ชมครับ